หลังรัฐบาลคอสชเข้ามาบริหารประเทศนะคะ
เรื่องหลักที่มีการประกาศเจตนารมณ์ไว้
นั่นก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาความขัดแย้ง
สร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะ
แต่มาจนถึงวันนี้เวลาผ่านไปกว่าปีครึ่งแล้วค่ะ
นอกจากการสร้างความปรองดองยังไม่เป็นรูปธรรม
รัฐบาลเองต้องเจอสารพัดปัญหารุมร้าวให้ต้องเร่งสางปัญหา
ติดตามเรื่องนี้ได้จากเสาวิเคราะห์ตลบม่านการเมืองค่ะ
ปีกว่าแล้วนะครับที่คสช.เข้ามาหย่าศึกการเมืองสีเสื้อ
มาจนถึงวันนี้นาทีนี้หลายคนมองว่าอย่าศึกการเมืองอย่าได้
แต่จะสร้างความปรองดองยังไม่เห็นความเป็นรูปธรรมชัดเจนเลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทันได้เห็นหรือเปล่าเพราะว่านายกเริ่มถอดใจแล้วนะครับพี่ลิขิต
เหมือนอย่างที่นายกพูดล่าสุดนี่เลย ระบบปัญหาประเทศนี่มันเยอะเหลือเกิน ครับ
ทั้งเรื่องพระสงฆ์คารวาสการเมือง ก็อยากวิงวอนให้ทุกๆฝ่ายมาช่วยกันแก้ไข
แต่ว่าเราเรามองจริงๆปัญหาของประเทศเราเนี่ย มันซุกใต้พรมอยู่นาน
เวลาไปเคาะมันนี่มันก็ฝุ่นคุ้งแล้วมันก็โนเนียไปหมดนะ
คล้ายๆว่า ในในในการรวม ของกลุ่มผลประโยชน์ของประเทศทุกวันเนี่ยนะ
มันคล้ายๆทุกคนมันเป็นเจ้าของแล้วเจ้าของพื้นที่
ไอ้นี่ก็เป็นเจ้าของอันนี้เป็นเจ้าของแม้แต่เรามองโลกภายนอกอาจจะมองไม่เห็นนะ
แต่ถ้าไปหย่าผมก็เหมือนไปหย่าล้างตาลก็หึงขึ้นมาเลย อืม

เพราะเขาคิดว่าเป็นของเขา

อย่างกรณีสสสเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนเลย

หลายรัฐบาลก็ต้องโอนอ่อนผ่อนตาม
เขาปฏิบัติหรือทำหน้าที่หรือใช้เงินต่างเนี่ย
ก็รู้อยู่ว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่
พอรัฐบาลชุดนี้เห็นรู้สึกว่า มันใช้เงินกันมาก
แล้วก็ผิดวัตถุประสงค์แล้วก็มีผลประโยชน์ซับซ้อน

คือไม่ไม่ได้ไปกล่าวหาเขาอะไรอย่างนี้นะ
ขนาดเพียงแต่ว่าขอไปปรับปรุงใหม่
แล้วก็ให้ใช้งบประมาณให้มันถูกต้อง
เพื่อจะได้เอาเงินส่วนนี้
เอาไปใช้ในสิ่งที่มันมีประโยชน์แล้วก็จำเป็นมากกว่า
มันก็เลยมีปัญหาอันหนึ่งนะ

แล้วก็ว่าเรื่องพระสงฆ์ก็เหมือนกันแหละ

เพียงแต่ว่าพอมาเงื่อนไขไปสู่ในตำแหน่งสูงสุด
ที่จะมีอำนาจหน้าที่ที่จะรับผิดชอบวงการสงฆ์ทั้งหมดเนี่ย

อันนี้เนี่ยมันนี่แค่ยกสองสองตัวอย่างนะ เราก็มองเห็นสภาพสังคมไทยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครับ อื
เป็นเรื่องคารวาสที่ขัดแย้งกันเนี่ยก็ยังยังว่าหนักใจแล้วนะครับ
พอเป็นเรื่องของคณะสงฆ์ที่มีความเห็นต่างกันเอง
แล้วจะให้คารวาสอย่างเราเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหามันจะยิ่งอีลุงตุงนังไหมครับพี่ธงชัยแบบนี้
คารวาสของพวกเราทั้งหลายนะครับ ทั้งประชาชน ทั้งรัฐบาล
ก็ในฐานะพุทธศาสนิกชนนะครับ ก็ระทึกใจกับเรื่องนี้พอสมควรทีเดียว
เพราะว่า คาดหมายได้ว่าไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรเนี่ย
ความแตกแยกเกิดขึ้นแน่นอน

นะครับ กระบวนการขั้นตอนของการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช องค์ที่ยี่สิบเนี่ย
เป็นเรื่องใหญ่ที่น่าหนักใจ
แล้วก็พิจารณาได้กันหลายรูปแบบ
ถ้าจะว่ากันตามกฎหมายเป๊ะๆเนี่ยนะครับ อืม
จะเป็นภาระของรัฐบาล
คือรัฐบาลจะบอกว่า
เป็นแค่บุรุษปรายศนีย์มติมหาเทราสมาคมออกมาอย่างไร

เท่ากับโยนปัญหาไปเป็นพระราชภาระ ครับ
อาจจะถึงขนาดระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท
ไม่ยอมตัดสินใจ
ธรรมดาเรื่องที่จะกราบบังคมทูลขึ้นไปเนี่ย
จะต้องเป็นเรื่องที่เคลียร์ ปลอดโปร่งเรียบร้อย
ไม่มีปัญหาขัดแย้งอะไรตามมา
ถึงจะเป็นการทำหน้าที่ของรัฐบาล
เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาล
ที่จะต้องใช้เวลาตอนนี้ก็ขั้นตอนของเรื่องก็คือ

รัฐบาลก็จะต้องใช้เวลาในการพิจารณาว่า
จะดำเนินการไปแน่นอนต้องดำเนินการตามกฎหมาย
แต่การดำเนินตามกฎหมายนั้น
มันสามารถที่จะมีวิธีการที่จะพิจารณาว่า
ทำอย่างไรให้มีความแตกแยกขัดแย้งน้อยที่สุดนะครับ
เพราะเราจากการติดตามสถานการณ์มาแล้วเนี่ย
ความขัดแย้งทางความคิด
ชอบองค์นู้นไม่ชอบองค์นี้องค์นั้นเกี่ยวพันกับอย่างนั้น
สถาบันนี้องค์กรนี้อะไรเนี่ยวัดโน้นวัดนี้อะไรเนี่ย
มันเรื่องของต่างจิตต่างใจ
แต่ละกลุ่มแต่ละก๊กเนี่ย
ต่างจะมีคนนับถือศรัทธาทั้งสิ้น
ถ้าได้ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ยอม
ผมเป็นห่วงจริงๆครับเรื่องในวงการสงฆ์ตอนนี้
จะถือว่าชั่วช่างชีดีช่างสงตามโบราณว่านี่ไม่ได้แล้ว ครับ
รัฐบาลของท่านนายกประยุทธ์เนี่ย
และอาจารย์วิศนุซึ่ง น่าจะรู้เรื่องดีที่สุด
ต้องทำในสิ่งที่บังควร
ไม่ใช่ผลีผลาม ปัดโยนเผือกร้อนไปทางอื่น
ซึ่งเป็นวิสัยที่ไม่พึงกระทำ
ในเรื่องของวงการพระเหล่านี้เนี่ย

ควรจะบรรจุ ศาสนา พุทธเป็นศาสนาประจำ ชาติ หรือไม่ บรรจุ ไว้ไหม จำ ชาติอืม

บอกว่าก็ปล่อยว่างไว้ไม่ต้องบรรจุ
ก็ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์ขัดแย้งกันแล้ว
มาเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของชาวพุทธเนี่ย
ถ้ารัฐบาลไม่ระมัดระวัง

นอกจากจะประสานความปรองดองลำบากที่เป็นอยู่แล้วเนี่ย
จะเกิดปัญหาใหม่แห่งความแตกแยกขึ้นมาอีก

เวลาใช้เวลาเป็นเครื่องในการรักษาสมานแผล
ระหว่างวงการคณะสงฆ์ได้ไหมคะอา?

ฟังดูแล้วก็หนักใจ
เวลาแน่นอนเป็นต้นทุนที่สำคัญที่สุด
เมื่อมันไม่มีทางออกไม่มีทางแก้อย่างอื่น
ก็เวลาอาจจะช่วยบรรเทาได้

ในเมื่อยังลงมือแก้ที่เหตุไม่ได้

ก็ได้แต่ถอนหายใจนะฮะ
แต่อย่าลืมว่ารองนายกวิศนุเนี่ย
ไม่ตอบคำถามที่ถามว่า
ใช้วิธีการตั้งรักษาการ
จะไปทางออกเฉพาะหน้าไปก่อนได้ไหม
ดรวิษณุไม่ตอบคำถามนี้นะ
ผมคิดว่าก็น่าคิด น่าคิดนะฮะ
แต่คราวนี้ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
หรือก่อนหน้านั้นบ้างแล้วเนี่ย
มันมีปรากฏการณ์ซึ่งหนักใจขึ้นไปอีก
แค่วงการสงฆ์ ก็หนักพออยู่แล้ว

อย่างที่คุณลิขิตว่ามันซุกอยู่ใต้พรม
พอเปิดพรมก็ฟุ้งมาหมดเลยฮะ

เป็นนโยบายสำคัญเลย

ก็เพราะสงครามสีเสื้อใช่ไหม
ก็พยายามจะปรองดอง
พยายามจะหาทาง สลายสีเสื้อ

ไปนั่งโต๊ะเดียวกันในงานแต่งงาน

แต่แฟนคลับของทั้งสองสี

สีเหลืองก็รวมหัวแถวของสีเหลือง
สีแดงก็ลุมหัวแถวของสีแดง อืม
อันนี้มันสะท้อนว่า บาดแผล มันลึกเหลือเกิน
ที่เราที่จะเยียวยาให้มันหายเร็วแล้วก็ให้มันเกิดความปรองดอง
เพื่อ ร่วมกันเดินหน้าประเทศอะไรต่อไปอย่างที่คสช.มีเป็นยุทธศาสตร์อันสำคัญนั้น
มันเป็น เรื่องยาก แล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นไปอีก
ลุงถึงบอกว่าอนาคตเราไม่รู้ถึงไม่รู้ก็ต้องเดินไป
แต่ที่ห่วงคือกำลังบอกว่าเป็นเรื่องยากรัฐบาลทำหรือยัง
เพราะขนาดแค่ตั้งคณะกรรมธิการที่จะมาเสริมสร้างสันติสุข

ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่น่าหนักใจสำหรับรัฐบาลนะครับค่ะ
เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับเรื่องคารวาสสงฆ์เรื่อง การเมืองเนี่ยนะครับ
ถ้าย้อนเข้าไปเนี่ยนะย้อนหลังไปดูเนี่ย

ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาจากการเมือง
ความขัดแย้งของคนในประเทศทั้งนั้น
เรื่องของสงฆ์เนี่ยนะครับการแต่งตั้งเนี่ย
มองดูเนี่ยก็เหมือนกับว่าเออคนไม่พอใจท่านอันนี้
แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังก็คือการเมืองเต็มๆ
การเมืองถือหางการเมืองฝ่ายนู้นการเมืองฝ่ายนี้
ซีกนู้นไม่เอาซีกนี้จะเอานะ
มาขยับมาถึง ทางฝ่ายกำนันสุเทพ
ที่มาเจอ ตุ๊ตู่เนี่ยนะครับจตุพรเนี่ย
อันนี้ก็การเมืองนะฝ่ายหนุนก็ว่า
เอ๊ะมาทำงี้ได้ยังไงนะฮะ
คือไม่มีใครมองเห็นว่ามันจะปองดองกันได้เลย
ตั้งป้อมกันอยู่ตลอดเวลา นะครับ อืม
แล้วก็คงจะยังตั้งเป้ากันอยู่ต่อไป
รัฐบาลเองก็อยากจะพยายามที่จะพูดถึงว่าจะสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้น
แต่จนถึงวันนี้เนี่ยก็ ยังกระอักกระอ่วนยังไม่กล้าที่จะผีผามเดินหน้าต่อไปนะครับ
แม้กระทั่งพูดไปถึงว่าการเลือกตั้งที่จะมีเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ถ้าประเทศนี้ยังสร้างความปรองดองเกิดขึ้นไม่ได้เนี่ย

อันนี้มันเลยยิ่งเป็นสิ่งที่ เป้าหมายบอกลอยอยู่ข้างหน้านะครับ
สรุปแล้วถึงบัดเนี่ยเวลานี้เนี่ยครับความปรองดองเนี่ย
นอกจากยังไม่เกิดแล้วเนี่ยมันยังไม่ดีขึ้นเลย
แล้วก็ปัญหาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้เนี่ยมาถึงเรื่องที่ว่าประเทศนี้ไม่ได้มานานแล้วเนี่ยก็คือ ค่ะ

อันนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ
ต้องทุกคนเนี่ยจะต้อง คำนึงถึงเรื่องนี้ให้มากๆเพื่อประเทศชาติเนี่ยนะครับ
รัฐบาลพยายามทำอะไรมามากน้อยแค่ไหน

รัฐมนุนฉบับใหม่น่าจะมีส่วนช่วยสิครับพี่ลิขิต
แหมร่างกันขนาดนี้ระดับปรมาจารย์ร่างแล้ว
มันน่าจะต้องช่วยส่งเสริมความปรองดองได้บ้างแหละ
โดยเฉพาะแก้ปัญหาการเมืองที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้นไหมฮะ ก็ ฝ่ายล่างเนี่ยโดยเฉพาะอาจารย์
ชัยเนี่ย ก็พยายามที่จะคิดนะ เพราะมีประสบการณ์ทางการเมืองมานาน แล้วก็เคยทำกฎหมาย สร้างกฎหมายใหม่เพื่อจะแก้ปัญหา แต่ว่า เวลามันนักการเมืองหรือฝ่ายการเมืองเนี่ย ครับ
ที่เขารู้สึกว่า ถ้ารัฐธรรมนูญทำให้เขารู้สึก
สูญเสีย ในสิ่งที่เขาเคยได้มาทางการเมืองเนี่ย
เขาก็ไม่พอใจ แต่ฝ่ายล่างเนี่ย
ก็ต้องการที่มองข้างหน้าว่าถ้ามันมี
เพื่อจะหาวิธีหรือมาตรการ

ทางการเมืองที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ต้องสร้างกฎิกาลักษณะอย่างนี้
ฉะนั้นก็เลยมีปัญหาที่จะขัดแย้งกันได้ตลอดเวลา
เพราะว่าตอนหลังเนี่ยการเมืองยังเงียบนะ
เพราะว่า มันยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นรูปร่างชัดเจน
แต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย ครบเครื่อง
แต่นี่ได้เห็นแล้วเห็นว่าอะไรเป็นอะไร
แล้วก็จะมีการขับเคลื่อน
มันจะมีพลังที่ชัดเจนขึ้น
มีอะไรที่พอจะมองเห็นว่าเป็นยาแรงแล้วก็มีอะไรสอดแทรก
สิ่งที่ไม่ควรจะมีหรือเปล่าคะ?
อาจารย์มีชัยเนี่ย ได้ตระหนักถึงปัญหาของบ้านเมืองพอสมควร ถึง
ได้ดำเนินการนำทีมในการยกร่างรัฐธรรมนูญมา อ่า
ถึงจะไม่เห็นร่างโดยสมบูรณ์นะครับแต่ว่าประเด็นนายกเนี่ยนะครับ
แน่นอนถ้าจะเป็นประชาธิปไตยจ๋ามันก็ต้องเอาสสมาเป็นนายก

และรัฐมนูลก็ไม่ได้ห้าม
ถ้าหากว่าสสทั้งห้าร้อยคนในสภาจะเสนอชื่อ
สสคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นนายก

แต่การเปิดช่องให้คนนอก
อาจารย์มีชัยก็คงจะฟังเสียงต้านพอสมควร
ถึงคิดมุกใหม่ออกมาด้วยการว่า

และผู้ถูกเสนอชื่อต้องมีหนังสือ

คนนอกที่จะเข้ามาเป็นนายกได้เนี่ยมีไม่กี่คน
ถ้ามีการแข่งขันกันสิบพรรคการเมือง ก็มีไม่เกิน สามสิบ คน นะครับ ค่ะ
ไม่ใช่คนนอกถ้าหากว่าจะเป็นทหารจะเป็นใครก็ตาม
ที่อยากจะเข้ามาโดยการบงการอยู่เบื้องหลังมีการ
ถ้าไม่แสดงตัวโดยพรรคการเมือง ก็คนนั้นก็จะไม่มีทางได้เป็นนายก
ผมมองว่ามีความสำคัญ
เพราะเป็นกฎิกาสูงสุดที่จะต้อง
บริหารจัดการประเทศแล้วก็ใช้ร่วมกันทั้งประเทศ
เป็นแม่บทเป็นแม่บทเป็นต้นแบบ
ของของกฎกติกากฎหมายอะไรต่าง

มีความสำคัญก็จริงนะรัฐมนูลแต่ว่า
กำลังร่างฉบับที่ ยี่สิบ กันอยู่
ถ้าเผื่อลำนูนแก้ปัญหาได้จริง
โดยไม่ต้องอาศัยองค์ประกอบอื่น
วันนี้ประเทศไทยเราคงไม่เป็นอยู่อย่างนี้นะฮะ
สรุปได้ว่ารัฐมนูลไม่ใช่ยาวิเศษครับ
แล้วก็ถ้าเผื่อเรายังคงยึดมั่นกับวิธีการเดิม
เขียนรำนูนแบบเดิมนะฮะมัน
ผลผลลัพธ์มันก็จะออกมาแบบเดิม
สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยอาทิตย์เพียงแค่อีกสองอาทิตย์เนี่ย

หน้าตารัฐมนูลออกมาทุกอย่างเป็นยังไง
ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ทุกเรื่องทุกราว

ผมก็เชื่อว่าอาจารย์มีชัยร่างคนนี้
ก็ต้องการที่จะให้คอสชเห็นชอบ
ต้องการที่จะให้ประชาชนที่จะเป็นคนลงมติเห็นชอบด้วย
ต้องการให้ร่างรัฐมนูลอันนี้เนี่ยผ่าน
โปรดติดตามตอนต่อไป